เรียบร้อยมาแดนส์ขยับแข้งขยับขาค่ะ
แต่ว่าเธอเต้นขนาดไหนแล้วมันเป๊ะปังขนาดไหนเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
เพียงคำเดียวก็พูดเพียงคำเดียวก็พูดเพียงคำเดียวว่าฮักกัน เห็นบอกกังวลท่าเต้นนิดนึง
ไม่นิดค่ะกังวลเยอะมากกังวลเยอะมาก
คือได้เนื้อเพลงแล้วก็จะจำท่าไม่ได้พอจำท่าได้อ้าวเนื้อหายอ้าว

หนาววันนี้พอดีเนี่ยคุณดูเสื้อผม
นี่พี่ต่ายตอนซ้อมนะ สมมติคะแนนเต็มสิบนะ ตอนซ้อมอะผมพูดตรงนะ เอาไปสองถึงสามไม่เกิน
แต่พอนี่มาหน้าเซตนะเลือดศิลปินเนี่ยโอ้โหมันข้นยิ่งกว่าการซ้อม
ประมาณเดือนมีนาคมนี้ครับได้ติดตามกันแน่นอนมิวสิกวิดีโอเพลงเข้าใจไม่ตรงกัน

รู้เรื่องเลยเหรอ
การมันเป็นยังไงคะ ก็อาการ เหมือนคนเจ็บขา ใส่ส้นสูงนานๆเราก็ต้องพักเท้านิดนึง
แต่วันนี้เต้นกับพี่บี้ไม่กังวลเนาะ ไม่กังวล
ค่ะก็คือจริงๆแล้วเพลงมันสนุกแล้วก็พี่ก็ตลกสนุกสนาน แฟนๆรอติดตามได้